อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องในโลกโซเชียลตอนนี้แหมกำลังเป็นที่วิภาควิจารณ์
คือมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำร้ายผู้ชายอีกคนหนึ่ง
หน้าลูกสาวที่นั่งร้องไห้อยู่กับพ่อ
ขอร้องอย่าทำแต่ผู้ชายคนที่ทำก็ไม่หยุด
ซ้ำยังพูดว่าไม่มีอาวุธห้าร้อยบาท

ตอนมันจะเอามีดฟันหัวกูฮะ คือเก่งแท้ เออ ไม่มีอาวุธห้า
ได้ยินไหมไม่มีอาวุธห้าร้อย

คือเด็กไม่อยากให้ทำพ่อ

ห้วยมงพัฒนาจังหวัดสกลนครครับ
มีชายกลางคนที่มากับ

คือคนที่ก่อเหตุมากับลูกกับภรรยา

เตะต่อยต่อหน้าลูกสาวที่

พยายามห้ามปรามแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ

ก่อนจะจบคลิปพูดสั้นเมื่อสักครู่

เยอะมากครับมีการวิพากษ์วิจารณ์

เหตุเกิดนะฮะตำรวจภูทร

อายุ สี่สิบสอง ปีอาชีพรับจ้าง

ผู้ก่อเหตุคือนายอันนันต์อายุสามสิบหกปี
ซึ่งทั้งสองคนอยู่ชุมชนเดียวกัน

และยอมรับว่าเป็นบุคคลในคลิปทั้งสองคน

นายวิไลคนถูกทำร้าย

โดยมีพี่ชายนายอนันต์

แต่ว่าทั้งสองพี่น้องเนี่ยทะเลาะกัน

แต่ว่าก็ถูกคนก่อเหตุมาทำร้ายต่อ

นายวิไลไม่ได้ห้ามนะครับ

ก็ไปเจอกันก็เลยปรีเข้าไปทำร้ายร่างกายกัน

และก่อนอันนี้เขาบอกว่าเขาไม่เคยทำร้ายร่างกายมาก่อน

จากนี้ไปก็จะมีการนำตัวผู้ก่อเหตุคนนี้

แน่นอนเรื่องของเมาสุราก็ทำให้ทุกคนนั้นเปลี่ยนแปลงไป